ไปดูเรื่องการหยุดสงการ
เมื่อก่อนผมจำได้ผมทำข่าวมาตลอด
จะมีโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจทุก เทศกาล เออ ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ายังมีไหม
สามีภรรยาปิดบ้านไปเที่ยวสงกราน
คุณผู้ชมสงสารเขาจริง
กลับบ้านมาเพชรทองเงิน
หายจากบ้านไปเป็นสิบล้านบาทครับ

โอ้โหนี่ฮะมันมีเงื่อนงำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ

ห้วยขวางกรุงเทพมหานคร

นี่ในห้องนอนนะห้องนอนชั้นสอง
ถูกคนร้ายเข้ามางัดเซฟฮะ
ในช่วงที่ครอบครัวเขาไปเที่ยวสงกรานนะครับ

ตู้ทรัพย์สินที่อยู่ข้างใน

ทองรูปภัณฑ์หกสิบบาท

ชุดเครื่องเพชรมูลค่าสี่ล้านห้าแสนบาท
นาฬิกาโลเร็กซ์สามเรือน

นาฬิกาแท็กฮอยเออร์อีกหนึ่งเรือน

หาย แล้วก็ยังมีเงินสดที่เป็นเงินไทยกับสกุลต่างประเทศ
รวมแล้วมูลค่ากว่า สิบล้านสามแสนบาท

นางวันนิดาภรรยาของเจ้าของบ้าน

เมื่อวันที่สิบสี่เมษายนครอบครัวนะฮะ

กลับมาเมื่อวันที่สิบหกเมษายนนะครับ

พอมาถึงบ้านเอ๊ะทำไมหน้าต่างห้องน้ำเปิดอะ
พอเดินสำรวจรอบบ้านคุณผู้ชมครับ

หน้าต่างประตูที่ติดเหล็กดัดของห้องครัวถูกงัดฮะ

มีการฝังหมุดยึดติดกับพื้นห้องด้วย
ไม่มีใครน่าจะรู้หรอกนะฮะ

แล้วก็พอเข้ามาตกใจมาก
คือตู้เซฟเนี่ยถูกลากมากลางห้อง

เหมือนมาแล้วก็มุ่งตรงมาที่ห้องนอนเราเลยค่ะ
แล้วก็เพื่อมาเอาเซฟอันนี้
ของในเซฟเนี่ยหายประมาณ
คืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาตามลิ้นชักต่าง
เหมือนเขาจะเลือกว่าลิ้นชักไหนแบบล็อก

อย่างสามีก็จะเก็บเงินสดไว้ในลิ้นชักที่ล็อก
เขาก็หยิบออกไปหมดเลยอะค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านไปแจ้งความที่สน ห้วยขวางแล้ว นะครับแล้วก็พอเข้ามา

หรือรู้ว่าไอ้ตู้เซฟที่เธอสั่งช่าง
Built-in ซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนญาติยังไม่รู้เลยดอม เฮ้ยแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยแล้วใช่ไหมเฮ้ย หรือ หรือว่าก็เขาสั่งใคร
มาทำอะช่าง เขาสงสัยได้เจ้าของบ้านเขาสงสัยแบบที่ดอมตั้งข้อสังเกตแหละนะฮะ ช่างบิวอินหรือ
ต้องเป็นคนที่เคยเข้ามาในบ้าน

ทรัพย์สินชั้นล่างไม่แตะเลย

เอาตู้เซฟไปเอาของในลิ้นชักในห้องนอนเท่านั้น
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่เจ้าของบ้านเขาสงสัย
แต่ข่าวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
เจ้าของบ้านเนี่ยติดกล้องวงจรปิดบ้างหรือเปล่า

ถ้าไม่ติดกล้องวงจรปิดนี่

นะสักหน้าตัวหลังตัวจะได้เห็นใครเข้าบ้าน